หลังจากพี่ธัญญาธัญเรศองค์แม่ลงไปเมื่อวันก่อน

ถูกต้องเพราะว่ามีหญิงสาวคนนึง
ธัญญาก็เลยแคปออกมาโพสต์ทันที
พร้อมกับลั่นวาจาแบบแซ่บเอาไว้ว่า
ยุ่งกับพี่ยังพอทนแต่มายุ่งกับลูกคือตาย

พร้อมทั้งเผยภาพที่เคยถ่ายคู่กับพี่ธัญญาด้วย
ชาวเน็ตก็ตามไปเปิดวาร์ฟทันทีเลยค่ะ
จากนั้นแน่นอนทัวร์ลงตามระเบียบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทัวร์ลงแน่นเลยคือล่าสุดเนี่ยสืบกันมาแล้วว่า
นักศึกษาสาวคนนี้เนี่ยนะคะมีนามว่าน้องอิงอิงอิงนพัฒน์ค่ะ
แล้วเธอก็ตอบกลับคอมเมนต์ที่มีคนเข้าไปถามเธอกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

รอก่อนดีกว่าค่ะหนูเป็นคนธรรมดาไม่จำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าว
เชื่อว่าเราเป็นห่วงและมีใจที่บริสุทธิ์พอ
ก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันตลอดไม่มีประโยคไหนที่คุกคามน้องเลยค่ะ
และก็ได้มีการลบภาพที่มีคอมเมนต์ดังกล่าวออกจากอินสตาแกรมไปแล้วด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ถือว่าเป็นการออกมาคอมเมนต์เปิดใจเปิดปากถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งจริงเนี่ยน้องอิงอิงในอินสตาแกรมอะไรต่างเนี่ยเธอก็ยังไม่ได้ตั้งไพรเวทนะ

เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเพราะเธอบอกว่าตัวเธอบริสุทธิ์ใจ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงดีกว่าว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงกันแน่
แต่ตอนนี้พี่ธัญญาเองก็บอกนะว่าแค่ขู่ยังไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไร
แต่ถ้ามีอีกยังส่งข้อความไปหาน้องลียาอีก
ข่าวนี้เอาจริงแน่ ใช่แล้วค่ะข่าวนี้แซ่บมากแต่บอกเลย ลูกใครใครก็รักเนาะ